เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กช่าง
เด็กช่างบุกมาหาอีกกลุ่มนึงมาถึงบ้านเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขามีอาวุธแบบครบมือค่ะคุณผู้ชม

นี่เอาภาพตอนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วนะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตรงนี้คือตรงสุเหล่าบ้านม้าค่ะ
ถนนเลียบมอเตอร์เวย์แถวทับช้างเขตสะพานสูงอะ
ตรงนั้นมันต่อเนื่องกับซอยพัฒนาการห้าสิบสามนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตรงหน้าโรงเรียนสุเหล่าบ้านม้า
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเจอคนเจ็บเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง
เป็นนักศึกษาเทคโนชื่อดังย่านรามคำแหงเลยค่ะ
มีไม่กี่ที่หรอกแถวรามคำแหงน่ะ
คนเจ็บคนนี้อายุสิบแปดปีโดนยิงที่หัวไหล่ขวา
แล้วก็โดนยิงที่ขาซ้ายด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดตรงนั้น
ก็คือโรงพยาบาลวิพารามนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนเจ็บอีกคนนึงด้วย
คนเจ็บอีกคนนึงเนี่ยก็คือนายสุชินอายุสามสิบสามปี
อยู่ในชุมชนตรงนั้นแหละชุมชนเลียบทางรถไฟซอยพัฒนาการห้าสิบสาม
ก็โดนยิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนี่ค่ะนี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึง
แล้วก็ไปประถมพยาบาลขอดูจังหวะนี้หน่อยที่กำลังช่วยชีวิต
เนี่ยค่ะ ท้องนะครับจำนวนสองนัดแล้ว
รถคันนู้นแน่เลยวนแล้ววน ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะเข้ามาในนี้เหรอ เขาจะเข้ามานี่แหละ
โดนหน้าท้องนะครับจำนวนสองนัดแล้วหัวไหล่หนึ่งนัด
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเบื้องต้นเนี่ยนะก็ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
แล้วก็ไล่กันมาเลยตรงถนนเรียบมอเตอร์เวย์เนี่ย
ทีนี้ด่ากันก่อนด่ากันเสร็จแล้วด่ากันไปด่ากันมาก็พ่นคำหยาบใส่กัน
แล้วก็มีเสียงปืนปั้งปั้งปั้งปั้งดังมาสี่ซาห้านัด
เสียงมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะฝ่ายของฝั่งเด็กช่างน่ะ
เด็กช่างอายุสิบแปดปีนะนะโดนยิงยิงเข้าที่หัวไหล่ขวานัดหนึ่ง
แล้วก็โดนที่น่องซ้ายอีกนัดหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะกลุ่มนักศึกษาเทคโนเนี่ยซึ่งก็เป็นเพื่อนของคนเจ็บประมาณยี่สิบกว่าคนนะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ดิฉันรายงานว่าคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลวิพารามใช่ไหม
ก็เลยกลายเป็นว่าอุ้ยเขาไปรวมตัวกันตรงโรงพยาบาลวิพารามค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจค้น
เจออะไรบ้างอะอาวุธสิเจอมีดสปาต้าเนี่ย
แล้วก็เจอมีดพกสิบกว่าเล่มทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวเด็กช่างทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มาทำประวัติแล้วก็ยึดมีดของกลางเอาไว้ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะ
ไม่ได้เป็นการทะเลาะวิวาสระหว่างสถาบันเลยนะ เพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยครับ
คือเป็นเด็กช่างก็จริงแต่อีกฝั่งนึงอยู่ในชุมชนธรรมดาเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้สองฝ่ายเขาทะเลาะกันมาก่อนแล้วนี่คงจะเป็นการล้างแค้นระหว่างสองฝ่าย
เดี๋ยวตำรวจต้องเร่งติดตามจับกลุ่มตัวฝั่งเด็กเด็กในชุมชนที่ก่อเหตุต่อไปด้วยนะคะ ครับ